สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สภาพอากาศบ้านเราสัปดาห์หน้าพายุโซเดลเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองค่ะ
เพราะว่ามีแนวโน้มดิ่งเข้าประเทศไทยค่ะ
หลังจากที่มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผลลงมานะคะอ่อนกำลังลง
ทำให้พายุโซเดลเนี่ยพัดขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามค่ะ
ผ่านลาวแล้วก็จะมาสลายตัวบริเวณภาคอีสานตอนล่างของไทย
ลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจะทำให้ภาคอีสานตอนล่าง
และภาคตะวันออกมีฝนตกหนักในสัปดาห์หน้าค่ะ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือบริเวณพื้นที่น้ำท่วมนะคะ
อาจจะมีฝนตกลงมาซ้ำเติมภาคอีสานนะคะที่เกิดน้ำท่วม
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยต้องคอยระมัดระวังกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
นักวิทยาศาสตร์นะคะชี้ว่าปัญหาน้ำแข็งละลายเนี่ย
มีมากกว่าการระดับน้ำทะเลเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าปัญหานี้คุณผู้ชมถ้าเกิดน้ำแข็งที่ปกปิดหน้าดินนะคะ
บริเวณภูเขาสูงละลายจะทำให้มีดินสไลด์ลงทะเลค่ะ
และลักษณะแบบนี้จะทำให้เกิดเป็นซึนามิพัดเข้าชายฝั่งได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ